แบบนี้แหละ แบบนี้วันนี้แม่ยังไม่ใส่หมวกเลย
เดี๋ยวไปใส่ในรถในในวัดไง ถ่ายวิดีโอป่ะน่ะ
เบี้ยวอีกต่างหากอะอะ ทำไมทำตัวแบบนี้ แม่ อย่า ถ่ายเยอะ ฮะ
อุ้ยแต่งแต่งแต่งแต่ง
ไปยังอะไม่เห็นมีของลงมาเลยอะ หลบให้ดีค่ะแม่

นี่ไง เอาของเอาของฝั่งนี้ใช่ไหม
แม่โทรศัพท์ต่ำลงหน่อยได้ไหมเดี๋ยวมันมองเข้ามาแล้วมันจะเห็น
ไม่เห็นแล้วมันตาบอด ตาบอดแล้วขับรถได้ไง จะได้อะไรภาพ

กูถ่าย เก็บของกำลังจะเอาพวกกระป๋องกระเป๋าอะ
แม่หยุดถ่ายแล้วตอบพี่นุ้ยดิ ตอบอะไรมึงตอบไม่ได้เนี่ย
เอ็งวิดีโอเหรอ โอเคได้ เออ บอกว่าลงมาแล้ว
กำลังไปนะ ไม่ใช่ที่หามันจะเห็นแล้วนะ มันเห็นแล้วนะ อืม
มันจะมาสุกกับจันทร์มั้ง เอ้ยอย่าพูดดังดิเดี๋ยวเขาได้ยิน กำลังหมอก็ไป ยืน
ไปใช่ไหมจอไปยัง อีติ๋มอย่าเสียงดังสิ
เขากำลังไปใช่ป่ะ นี่ไงเอาของอยู่

ไม่เดินอ้อมมาทางนี้ด้วยนะจ๊ะเดินไปข้างหน้า
ใช่ทุกทุกรอบเขาจะเดินข้างหน้า ไปแล้วฮะ เดี๋ยวเอส ฉลาด มาก
ติ๋มจะเสียงดังไหมเนี่ย เย็นเย็น เขาจะเดินช่างนั้น
ตลอด เป็นแบบนั้นตลอด เออ
อย่าเอ็ดมากเลยเดี๋ยวเขาได้ยิน เลี้ยวไปแล้วเออน่ะทางนั้นน่ะ

ก็เห็นเขาเปิดลงจากรถครับผม เดินรอบรถอย่างเมื่อวานนะ
เพิ่งเห็นเมื่อวานนะครับผมเห็นจริงอะนอกนั้นเห็นแต่รถ
ก็เดินวนลงมาอีกอย่างหนึ่งแล้วก็หิ้วของสัมภาระเข้าวัด
แล้วก็แป๊บเดียวก็ออกมาอีกสภาพหนึ่ง คุณพี่คิดว่าเขา ก็
ไม่รู้ว่าที่เขาไปขอเพราะเราไม่ได้ตามเขาไป คิดว่าเขาจะไปแบบแสดงหนังเป็น
ไม่น่า ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ตามไปก็เห็นแค่เนี้ยว่าสงสัยว่าเขาตาไม่ดี หาข้อมูล
ทำไมเขาขับรถเองได้แค่สงสัยแค่นี้ อืม แล้วถ้ามีคนพาไม้เราก็จะแน่ใจว่า
อเขาคือจริงอันนี้เขาขับเองลงจากฝามือ
เมื่อวานเห็นอย่างเงี้ย อืมได้ตะโกนถาม ไม่ถามอะไรเลยไปตะโกนเขาได้ไงอะ
มองอย่างเดียว ลักษณะเราคิดว่าเขา คุณพี่คิดว่าเขาคงไม่เอ่อ
ตาเขาคงจะไม่บอดถูกไหมครับ ก็พี่ก็คิดนะคะเขาตาบอดแล้วเขาขับมาได้ไงอะ
ใครจะให้เขาขับรถมา นะแล้วฉันเนี่ยฉันคิดแค่นี้อย่างเดียวว่าสงสัยแค่นี้
ไม่ได้ไปยุ่งของเราเขาจะไปขอก็ช่างเขา บางทีเราอาจจะเคยให้ด้วยที่ตลาด
เห็นเขายื่นร้องเพลงอยู่ทางเข้าเราก็คิดว่าจริงไงถ้าเราไม่เห็นเขา
เพราะนี่ชอบให้ขอทานให้บ่อย คุณพี่บอกว่าเราอาจจะเคยให้เขาก็ได้ อืม
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาไม่เป็นจริง ใช่ก็นึกว่าเขาบอดจริงไง
จากคนอื่น แล้วอย่างเราเห็นเขาเมื่อวานเนี่ยป๊าบขับรถฟอร์จูเนอร์มา
แล้วเราก็ตกใจว่าเขารวยเนอะ แค่นี้ความคิดของเราแล้วไม่ได้ตามเขาไปดู
คิดว่าอย่างนี้มันเข้าข่ายแบบว่าหลอกลวงไหมครับอะไรแบบนี้เอาความน่าสง
บังเอิญนั่งอยู่ตรงนั้นด้วย
เราก็มองตั้งนานเหมือนกันนะว่าจะมีคนขับพาเขามาไหม ก็ไม่
ก็เคยเห็นบ่อยครับ ครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะอยู่ตรงไหนอะคะ

เขาเดินเขาเดินรอบตลาดก็ตามซอยครับ
ไม่ไม่ไม่อยู่เป็นที่ ไม่ไม่อยู่ครับ
ใช่เดินไปเรื่อยเรื่อย เขาเดินร้องเพลงไป
เปิดเพลงไปเรื่อยครับ โอเคพฤติกรรมที่พี่เห็น
เขาเนี่ยเอ่อตอนแรกที่เราเราเห็นเขาเราคิดว่าเขาเป็นยังไงครับพี่เอ่อแบบ
ตาบอด การอะไรแบบนี้ไหมครับผมไม่สมประกอบอะไรแบบนี้ไหมครับ อ๋อ
บอดผมว่าไม่บอดนะครับเพราะว่าเขาเดินตรงนะครับ
ไม้เท้าเขาจับลักษณะตรงตรงอย่างนี้ครับเขาไม่เขาไม่แกว่งหาทางครับ

เจอเจอคนยืนซื้อของเขาก็หลบได้อันนี้เพราะเขาไม่เดินชนนะครับ
ก็เยอะพอสมควรครับก็ได้อยู่วันวันหนึ่งก็ได้อยู่

ครับครับคุณคุณพี่ก็เป็นแบบนี้แต่เราว่ายังจะมาหากินสุขภิกษ์ขายรถตะลงตะลีในความคิดของเราเราเราคิดว่ายังไงครับผมอ๋อมันก็ถ้าทำอย่างงี้มันก็ไม่ดีนะครับพี่
เพราะว่ามาหลอกลวงเขาอะครับ คือคือคนตาบอดจริงจริงก็มีมีมาร้องเพลงเหมือนกัน
แต่เขานั่งเป็นที่ครับในตลาดมีเขานั่งเป็นที่เหมือนกันเขาเขาไม่ได้เดิน
แต่ใน เขานั่งเป็นที่นี่มันไม่ได้เท่ากับเดินนะครับ
เพราะว่าเขาเดินไปเรื่อยเจอคนเยอะครับ
แต่คนนั่งเป็นที่ไม่ค่อยได้หรอกครับ ครับ ลองเปรียบเขากับเราหน่อยครับพี่ อ่า
เปรียบเขากับเราใช่ไหมครับ ก็ถ้าครบสามสองก็ไปทำอย่างอื่นนะครับผม
ใช่เพราะว่าอย่ามาขออย่างนี้เลยครับผมกลับไปทำงานสุจริตดีกว่า
ไม่ต้องมาหลอกชาวบ้านเขาว่าพิการอย่างนี้ครับครับ
ครับ ก็เขาก็มาตลาดข้างหน้าแล้วก็ตลาดเนี้ยครับ
อาทิตย์หนึ่งผมเจอไม่บ่อยหรอกเจอประมาณสองที่สามที่ครับ
มาร้องเพลงทั่วไปก็เพิ่งเห็นเขามีรถมาเองในคลิปเหมือนกัน
ไม่คิดว่าเขามีรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
บ่อยครับอาทิตย์หนึ่งสองสามครั้งครับ ไม่บ่อยมาก
แกไม่ได้มาทุกวันนะครับ ผมว่าไม่บอด ตาเขาบอดไหมคะ
เลยด้วยซ้ำว่าเขามีรถครับ วินาทีนั้นครับที่เห็น ก็ผม
ก็แชร์ต่อนะ มันรู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะพี่ ถึงโป๊ไหมครับผม
งงเลย ก็รู้สึกไม่ดีอะพี่ผมก็ขับวินนะขับวินทำมาหากินเหมือนกัน
เขาเดินเขาได้แล้วเขาได้เราไม่ต้องออกค่าน้ำมันเลยเห็นไหมพี่
เห็นวะ มันก็รู้สึกไม่ดีนะพี่นะ ก่อนหน้านี้ที่เราจะ
เห็นคลิปเราเคย ให้เงินเขาไหมครับผม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะน่าจะไม่เคย
ผมไม่ค่อยให้ให้พวกนี้อยู่แล้วผมเป็นคนไม่ไม่ค่อยได้ให้
ขอทานอะไรง่ายอยู่แล้วพี่ ไม่ไม่เคยให้เลยด้วยซ้ำ
เคยเห็นแต่ไม่เคยให้พี่ คนที่ให้เขาส่วนมากนี่เป็น
เนี่ยพี่ที่มานั่งกินข้าวตลาดข้างหน้าคนตอนเย็นคนจะเยอะมากไง
คือเขามาคนจะจอดรถเยอะมากมากินข้าวเยอะมากพี่
มันเป็นทางผ่านหลักอยู่แล้วไงพี่ แล้วนอกจากเขายังมีคนอื่น มีเยอะพี่
ในตลาดมีหลายแต่ไม่รู้เหมือนเขาหรือเปล่านะ

แก๊งเดียวกันหรือเปล่าแก๊งเดียวกันหรือเปล่า